คุณผู้ชมครับในประเด็นของโรคโควิดสิบเก้า
ผมอยากให้กำลังใจเยอะเลยไปที่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครครับ
เพราะว่าอาการท่านยังไม่ค่อยดี
คือตอนนี้หมอบอกว่าต้องมาดูนะ
ว่าเนื้อปอดท่านเหลือเท่าไหร่
แล้วก็จะต้องประเมินการรักษากันต่อไป นะครับ ค่ะ
คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
สิริราชพยาบาลเปิดเผยอาการป่วยของ
นายวิริศักดิ์วิจิตแสงสีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

ต้องใช้ยาปฏิชีวนะแต่น่าจะคุมเชื้อได้
หมอเชื่อแบบนั้นเพราะยังไม่พบการแพร่กระจายไปส่วนอื่น
พร้อมกับให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ยานอนหลับนะครับ
เพื่อลดอาการต้านการใช้เครื่องช่วยหายใจ
มีอาการลำไส้ช้าครับจากการใช้ยา
ต้องเติมอาหารทางเส้นเลือดส่วนชีพจร
และความดันโลหิตของท่านนั้นปกติดี
โดยอาการที่ปอดเนี่ยคือหมอประสิทธิ์ต้องบอกว่า
ต้องตามกันต่อหลังจากจัดการเชื้อได้แล้ว
คือจะเหลือเนื้อปอดที่ยังทำงานเองได้แค่ไหน

แล้วก็วางแผนรักษากันต่อไป
ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้นะครับ

เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศ
เข้าสถานกักกันโรคสิบเจ็ดราย
ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย

ฉะนั้นยอดก็อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดรายครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคบอกแบบนี้ว่า
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังไม่ได้รวมกรณีของดีเจมะตูมนะ
และมันก็ยังเร็วเกินไปด้วยที่จะบอกว่า

แต่คุณหมอก็ขอบคุณดีเจมะตูมที่บอกไทม์ไลน์ของตัวเองอย่างละเอียด
คนที่สัมผัสก็จะได้แยกแยะนะฮะ
แล้วก็ดูว่าตัวเองมีความเสี่ยงแค่ไหนแล้วก็กักตัว

คือบอกมาทางพวกเราเนี่ยวงการเราเนี่ย
ในการจัดรายการแล้วก็อยู่ในสถานที่ปิด
คุณหมอย้ำอีกครั้งจริงพูดเรื่องนี้หลายรอบแล้ว
คือไม่สามารถป้องกันโรคโควิดสิบเก้าได้
เพราะว่าละอองฝอยของน้ำลายเนี่ยนะฮะ
มันกระเซ็นออกมาด้านข้างได้ข้างล่างได้
คือถ้าอยู่ห่างกันไม่เกินสองเมตรแล้วก็โดนกันได้แหละนะครับ
ผมหมายถึงไอ้เชื้อโควิดสิบเก้านี่แหละนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเรานะครับ
หลายคนถามมาแล้วพวกเราทำไงเราเคาะให้ดูหน่อย
มีอันนี้อยู่ นะคะ กั้นอยู่นะครับเพราะว่าคืออย่างเราเนี่ยจะไปใส่หน้ากากเวลาเวลาอ่านข่าวนะนะ
หนึ่งด้วยด้วยพวกผมเองนะครับจัดรายการสองสามชั่วโมงเนี่ย
คือออกซิเจนมันจะน้อยนะฮะแล้วเราก็จะสูดไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
อันนี้หนึ่งนะเหตุผลไม่ใช่ข้อแก้ตัว

อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของทางเทคนิค

ผ่านหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าออกมา

แล้วก็ตรวจร่างกายตรวจเรื่องของโควิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นะคะ